เอามาดูต่อกันที่คนสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

เมื่อวันก่อนคุณแม่เขาไปรับบทละครมา
แล้วก็ไปออกงานมาด้วยกับน้องต่อธนภพ
พระเอกคู่ขวัญคนใหม่ของเขาเลย

ขอเกิดอีกทีใกล้เธออะไรใช่ไหมคะ

อร่าพระเอกนางเอกเป๊ะปังอยู่เหมือนกัน

งานนี้มีลุ้นว่าละครดังไม่ยากแน่นอนนะจ๊ะ

ยังมีอีกเรื่องที่แฮปปี้แฮปปี้ให้ได้ยิ้มกันด้วย

ที่บรรดาแฟนคลับเข้ามาทำเซอร์ไพรส์พี่แอฟใช่ไหมคะ
น้องปีใหม่เห็นแฟนคลับคุณแม่ทำเตอร์ไพรส์ให้

พี่แอฟก็เลยโพสต์ภาพแซวน้องปีใหม่ไว้นะคะ

ไปถึงเรื่องที่ไปโผล่งานแต่งเพื่อนด้วยเพื่อน

คุณสงกรานแต่ก็เป็นเพื่อนของคุณแอฟเหมือนกัน

แฟนคลับที่สนิทกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เขาก็เห็นว่าพี่แฟนคลับทำยังไง

เอารูปมาติดเอามีลูกโป่งมาผูกอะไรอย่างนี้ค่ะ

จากอยากให้ลูกแบบเป็นเด็กดีมีความสุข

ก็จริง จริงก็เป็นเพื่อนคุณสงการนะคะ
ค่ะแต่ว่าตอนหลังก็คือเป็นเพื่อนแอฟด้วยค่ะ
ก็สนิทกันค่ะเพราะว่า พี่บีมกับก้อยคือทั้งคู่
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ช่วยแอฟมากเลยเรื่องมาเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือไม่เจอคุณสงการแต่เจอเจ้าบ่าวนะคะ
แล้วก็ไม่เจอแมทด้วยนะคะไม่ต้องตกออกตกใจกันไป